แต่ว่าครอบครัวนี้โอ้ยไม่รู้จะเท่าเทียม

บอกว่าอยากให้แซนวิชภรรยาหมายเลขสองเนี่ยนะคะ
พาลูกก็คือน้องลียองไปตรวจดีเอ็นเอ

มันก็เลยแหมปะทุร้อนขึ้นมาอีกครั้งนะคะ
คนที่เจ็บไปด้วยเนี่ยไม่ใช่ใครนะ
คือคนในครอบครัวน้องเสือเศรษฐการ

คือน้องเสือเนี่ยเขาโพสต์ระบายความรู้สึกยาวเหยียดเลย
บอกว่าเขาติดตามข่าวอยู่บ้าง
แล้วตัวเขาเนี่ยเจ็บนะเจ็บมาเรื่อย

น้องเสือบอกว่ามีคนบอกให้เตือนคุณแม่

ว่าเคยคุยกันหลายครั้งกับคุณแม่แล้ว
แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ได้มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงความคิด

ใช่ตัวน้องเสือเองก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปยุ่งนะ

แต่บอกว่าความคิดของตัวเองกับแม่

แต่ที่ทำให้เจ็บมากก็คือ
ระยะหลังมีคนมาด่าคุณแม่ในเพจ
เสือก็เลยบอกว่าถ้าไม่พอใจอะไรก็เข้าใจ
แต่เรื่องนี้ตัวเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
เสือก็บอกไว้แบบนี้นะคะบอกว่า
อยากด่าเขาก็มีเพจเขาผมเจ็บนะเจ็บมาก
แล้วก็มีประโยคที่น่าเป็นห่วงด้วยนะคุณผู้ชม
น้องเสือบอกว่าปีนี้มีอะไรดีเยอะ

ปีหน้าอยากได้ความรักความสงบกลับมา
เพราะมันเจ็บถ้าอยู่แบบนี้ไปเรื่อย
เขาก็ไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้วจริง

ชาวเน็ตนั่นแหละก็เข้ามาให้กำลังใจ
แล้วก็ขอให้หาทางออกของปัญหาครอบครัวนี้
อยากให้มันจบจริงแบบดีที่สุด
เพราะว่าหลังจากที่โพสต์มาก็รู้สึกว่าน้องเสือน่าจะเครียดแหละ
เพราะว่าหนึ่งคือเป็นคนกลางแล้วก็เป็นพี่คนโตใช่ไหม

รับรู้ปัญหาของทั้งคุณพ่อคุณแม่
รวมไปถึงภรรยาแต่ละคนที่เราเคยเห็น

เพราะฉะนั้นคือมันเจ็บทุกฝ่ายเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชม
แต่ว่าทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็ติดต่อไปทั้งคุณแซนวิชเอง

พี่การเขาบอกว่าเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยมาว่ากัน
ตอนนี้พักก่อนอย่าเพิ่งดราม่ากัน

ทั้งครอบครัวเขาและครอบครัวเราก็อยากให้มีความสุขเหมือนกัน

คือคนในครอบครัวและเป็นคนหลักด้วยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ